นำให้อีกที่นึงแล้วกันเขาบอกว่าที่ที่ผมจะพาไปเนี่ย

บึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้น

อยากรู้
ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปล่อยผ่านไป
ไปดูความเชื่อที่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
พาไปดูสถานที่นี้ครับต้องไปตอนกลางคืนด้วย
ที่นี่เลยนะครับที่หมู่บ้านในชุมชนโพทองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

คุณยายอรวรรณนรงพันธ์อายุแปดสิบสี่ปีครับ
มาพร้อมกันกับเพื่อนบ้านเฮโลกันมาเลย
นำเหรียญหลวงปู่สวงพร้อมด้วยดอกไม้ทุบเทียนไปกราบไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อที่จะเปิดทางในการใช้เหรียญหลวงปู่สวงมาถูกับจอมปลวก

เขาบอกว่าเลิกงามยามดีต้องตอนกลางคืน
ไปกันมืดแบบนี้ถือไฟฉายส่องกันไปนะครับ

เหรียญที่เห็นอยู่เนี่ยคือเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ
เขาบอกว่าจอมปลวกดังกล่าวอยู่ในบริเวณข้างคลองนะครับ
เป็นครูกำแพงเมืองเก่าอยู่ในเมืองสุรินทร์
ก่อนที่จะทำการขูดจอมปลวกไม่ใช่อยู่ไปถึงขุดขุด ขูดได้เลยไม่ใช่นะ

เอามีดไปฟันจอมปลวกเพื่อปรับสภาพบริเวณด้านหน้าดินของจอมปลวก
ให้มันเรียบถูไถฟันด้วยให้มันเรียบนะครับแล้วก็นำดอกไม้
คุณยายอรวรรณนะครับก็เล่าว่าสาเหตุที่พากันไปขูดจอมปลวกหาเลขเด็ดในครั้งนี้
เขามีความเชื่อว่าเจ้าที่ตรงนี้แรงมาก

ที่มาที่ไปเคยมีชาวบ้านสามคน
เห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดดำไม่พูดไม่จา

ยืนอยู่ที่บริเวณนี้ในช่วงประเพณีข้าวประดับดินก่อนออกพรรษา

แล้วก็ล่าสุดนะมีเด็กวัยรุ่นชายในหมู่บ้านคนหนึ่งก็ไปพบ
หญิงสาวผมดำผมยาวชุดดำยืนอยู่บริเวณนี้อีก
คือเหมือนกับที่เขาเคยล่ำลือกันมา

โอ้โหแบบนี้ขนลุกขนพองสิครับ
ก็ต้องไปกับคุณยายอรวรรณนี่แหละครับ
ก็ตัดสินใจนะครับไปกราบไหว้ไปขูดจอมปลวกเพื่อหาเลขเด็ด
โอ้โหแล้วต้องไปกลางคืน

ใช่เขาเชื่อว่าที่นั่นเจ้าที่แรง

คุณป้าใจสู้มากจริง